ไหนก็พูดถึงเรื่องของรอยกระทงก่อนหน้านี้เนาะ
เมื่อคืนก็ผ่านไปแต่ยังมีควันหลงลอยกระทงมากมาย
สีสันในแต่ละจังหวัดซึ่งมีที่ไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
โอ้โหแต่ละคนสนุกกันจังเลย

คนนี้นี่เขาโยกตามเพลงหรือเขาโยกเพราะว่า
สับปะงกค่ะคุณน่าจะหลับล่ะค่ะ
คอจะหักแล้วลูกเอ้ยเอาเอาเอา
หลับหมดไม่สนเวลาไหน
เจ้าหนูน้อยคนนี้นะมาร่วมขบวน
ในงานแห่ประเพณีลอยกระทงย้อนยุคฮะ
ที่บริเวณวงเวียนสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่แห่ก็เลยมีอาการง่วงนิดหน่อย

เอ้าอ๋อถึงเวลานอนกลางวันพอดี ตื่นแล้วตื่นแล้ว
และเนี่ยครับดูบรรยากาศสิครับโอ้โห
งามสาวงามเมืองลบบุรีมารวมตัวกันทั้งที
งานนี้งานใหญ่อย่างแน่นอนครับ
งานนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยต่างร่วมใจกันแต่งชุดไทย
ช่วงนี้ชุดไทยกำลังฮิต
แต่งไปไหนมาไหนนี่เท่มากเลยนะคุณผู้ชมนะ
อีกทั้งยังมีการจัดขบวนช้างถึงเจ็ดเชือกแห่ไปรอบตัวเมืองครับ
พอผ่านที่บริเวณพระปางสามยอดนะ
โอ้โห ลิงมาร่วมขบวน
ก็นั่นสิครับก็ถ้าพูดถึงลบบุรีจะไม่มีลิงได้ยังไง
แล้วผ่านไปแถวนั้นมันย่านของเขามันถิ่นเขา
แต่เจ้าลิงพวกนี้ก็มาแบบเป็นมิตรนะ
มาชม มาชมมาดูมาให้กำลังใจละมั้งก็ถือว่าเป็นสีสันที่ลพบุรีครับ
ไปต่อค่ะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานี
ทางคณะครูเขาปิ๊งไอเดียในการลอยกระทงแบบใหม่
แบบสับให้กับนักเรียนเป็นยังไงตามไปดูกันหน่อยจ้า
ตื่นเช้ากันนิดนึงนะลูกนะถือกระทงแบบน่ารักมากจ้า

บรรยากาศงานลอยกระทงของโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอุทิศพิทยาคาร
อยู่ในตำบลหนองสวงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
จำนวน สองพันสองร้อย คนเขานำกระทงของตัวเองค่ะมา
เพื่อมาร่วมกันสืบสารประเพณีลอยกระทง
ซึ่งเป็นการลอยกระทงบนบนบก

บนบกแบบนี้นี่รอบพระอุโบสถวัดหนองขุนชาติแบบลอยเสมือนจริง
เสมือนว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำลองอธิษฐานสิคะขอคำมาสิคะ
คุณครูเนี่ยปิ๊งไอเดียสร้างสายน้ำจำลองขึ้นมา
บอกเลยเด็กตื่นเต้นกันใหญ่เลยไปดูจ้ะ
น่ารักไหม
นี่เลยสายน้ำจำลองตามจินตนาการเด็กมีบ๊ายบายด้วย

จากจะได้อนุรักษ์ประเพณีแล้วก็ร่วมการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ไอเดียดีมากเลยจากอุทัยธานีมาที่นครสวรรค์กันบ้างค่ะ
ที่นี่ก็มีการลอยกระทงแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหมือนกัน

เริ่มต้นจากพวกเราเนี่ยพร้อมใจเดินทางขึ้นไป
ขึ้นยอดเขาวัดวรนาศบรรพฤษหรือวัดกบตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก่อน
การจะเดินขึ้นไปคุณต้องแข็งแรงหน่อยเพราะมีบันไดถึงสี่ร้อยสามสิบเจ็ดขั้น
ขึ้นไปข้างบนแล้วเราถึงจะได้มาร่วมประเพณีลอยกระทงกัน
แต่ที่แปลกที่สุดก็คือ
คือคือคือ การเอา กระทงนี่ไงก็รอดูหน่อย สิ คือ คือ ไม่อยากรู้แล้วเนี่ยเออ
คือการลอยกระทงลอยฟ้าแบบนี้แหละค่ะ
เขาลอยกระทงแบบนี้มาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ
ถือเป็นการลอยกระทงแบบรักธรรมชาติไม่สร้างมลพิษทางน้ำทางอากาศ
ไม่สร้างขยะเลยเพราะไม่มีการจุดทูปเทียนด้วย
ห้อยแขวนต่องแต่งเอาไว้แบบนี้แล้วก็อธิษฐานจิตซะเพียงเท่านี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว

ทางวัดเขาจะนำไปฝังกลบเป็นขยะต่อไปค่ะ
โอ้โหลอยสามทางทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำ
งั้นทางน้ำก็ต้องที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรพ่อค้าแม่ขายในตลาด
เขาร่วมกันจัดประกวดกระทงผักฮะ
แต่ละอันเนี่ยรัสแมนแตนจะปังแค่ไหนเอางี้ไปติดตามกันเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าอลังการกันเลยทีเดียวเหมือนพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
คุณผู้ชมฮะนี่บริเวณคืองานลอยกระทงศูนย์การค้าที่ตลาดแห่งนี้
ที่จังหวัดกำแพงเพชรในเมืองของจังหวัดกำแพงเพชรนั่นแหละครับ
เป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีพ่อค้าแม่ค้านับพันราย
แล้วสินค้าแต่ละประเภทก็ได้มาวางโชว์กันที่นี่ด้วยนะ
คือเจ้าของตลาดเขาได้ไอเดียในการจัดประกวดกระทงผักขึ้น
ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันมาเป็นปีที่ยี่สิบสองแล้ว
โอ้โหปีนี้มีกระทงผักที่ถูกส่งเข้าประกวดกว่าสี่ร้อยกระทงเลยนะครับ
ห้ามใช้ตะปูเข็มหมุดแล้วก็ลวดเย็บกระดาษ

ต้องใช้ที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ
และอย่างที่เห็นกระทงแต่ละอันสวยงามไม่เหมือนใครจริง
เพราะพ่อค้าแม่ขายเขาได้งัดของดีของร้านเขามาทำนั่นเองครับ

ก็สวยงามไม่แพ้กระทงเลยครับ

เออก็ให้ดูเนี่ยเป็นไอเดียดีแล้วกันคุณผู้ชม
ค่ำคืนนี้ถ้ายังไปลอยกระทงอยู่ก็ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นไอเดียก็ดีเหมือนกัน
หรือจะเก็บเอาไว้เป็นไอเดียสำหรับปีหน้าก็ยอดเยี่ยมนะครับ

ก็ถือว่าผ่านไปแล้วสำหรับการลอยกระทงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ